อะไรแบบเนี้ย Sure, Chief.
เอาอะไร เอาอะไร ชูชูชูชูชูชูชูชูชูชู
คือครอบครัวบอกว่าน้องอยู่ก็มีอาการพูดจาไม่รู้เรื่อง
คนในครอบครัวคนในบ้านต้องไปจับเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
แล้วน้องก็มีอาการอย่างนี้บางทีก็เหมือนผอืดผอม
เหมือนจะอาเจียนยกมือยกไม้เนี่ยค่ะ
แม่บอกว่าลูกน่าจะถูกทำคุณสัย

แล้วมีอาการเหมือนผีเข้าแบบนี้มาสามวันแล้ว

ต้องเฝ้าลูกทั้งวันทั้งคืนไม่มีใครได้นอนเลย

เพราะเรื่องนี้ต้องถึงหมอปลาค่ะ

อยู่ก็หน้ามืดเหมือนลมมันตีอะค่ะ

แต่พอกลับมาบ้านเนี่ยโอ้โหเท้าชาขาชา

แล้วน้องบอกว่า พอปล่อย จิตให้ว่าง รู้ว่าเข้าแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร ค่ะ
เหมือนมีวิญญาณเข้ามาแทรกทันที
น้องบอกตอนนั้นรู้สึกตัวทุกอย่างนะพี่

รู้สึกตัวแต่มันคุมไม่ได้เพราะจะมีบางจังหวะ
น้องบ่นโอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอย่างนี้
แล้วน้องรู้ด้วยนะว่าวิญญาณที่เข้ามามีวิญญาณอะไรบ้าง

สิงตลอดจนน้องบอกน้องกินข้าวไม่ได้เลย
เพราะถ้ากินปุ๊บก็จะอ้วกออกกินปุ๊บก็จะอ้วกออก
สี่วันเนี้ยที่มาเป็นหนักหนักก็คือตั้งแต่ที่หนู
ตั้งแต่เล็กจนโตที่ไม่เคยเป็นเลยแต่มาเป็นช่วงนี้ค่ะ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยที่เป็นหนักสุดที่ว่าโดนโดนของอะค่ะ

มันไม่ได้ใช่คนที่เรารู้จักเนี้ยเราก็เลยถามว่า
อันนี้คือใครมาทำไมอะไรประมาณนี้
คือตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคมที่เริ่มมีอาการ
วันนั้นคือวันรับปริญญาของน้องด้วยนะ
แม่บอกแทนที่ครอบครัวจะได้ดีใจเฉลิมฉลอง
ต้องมาเครียดกับเหตุการณ์นี้ที่อยู่น้องเป็นแบบนี้ค่ะ

คือแม่เคยเลี้ยงกุมารทองแล้วทิ้ง

ก็เลยคิดว่ากุมารทองมาสิงร่างลูกหรือเปล่า

มาอีกแล้วคราวนี้อาการรุนแรงพูดไม่รู้เรื่อง
แม่ก็คุยอีกเป็นใครมาทำอะไร

ชี้ไปทางบ้านที่คนส่งมา

แม่เลยบอกผีบอกเออเออออกไปก่อนนะ

อาการหนัก

หน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละผ่านคลิปเนี่ย

สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเลย
ผมคิดว่าน้องคนนี้ หนักเหมือนเดิม
เพราะผมเห็นอะไรบางอย่างในตัวน้อง

จริงถ้าดูจากอาการแล้วบอกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย
แหมมันเดาได้อย่างหนึ่งเลยก็คือหนึ่งอาจจะแพ้ผงชูรส
หรือ ก๋วยเตี๋ยวใส่กัญชาหรือเปล่า
อาจจะนึกแยกสองอย่างละกัน อันแรกคือแพ้ผงชูรสก่อน
ถ้าแพ้ผงชูรสเนี่ยอาจจะมีอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนได้
มีผิวแดงๆขึ้นมาเหมือนอักเสบได้
มีชาที่บริเวณคอหรือใบหน้าหรือแสบลิ้นก็ได้
เหงื่อออกก็ได้นะครับ หรือว่ามีอาการซึมเศร้าก็ได้
แต่ว่าจะไม่มีอาการเรื่องของการระแวงหรือการหลอนนะครับ
อีกอันหนึ่งที่น่าสงสัยเพราะตอนนี้เปิดเสรีแล้ว
ก็คือเรื่องของกัญชา ถ้าแพ้กัญชาเนี่ยอันนี้อาจจะน่ากลัวกว่า
เพราะว่าอาจจะมีเหงื่อแตกใจสั่นหัวใจเต้นเร็วแน่นหน้าอก
หายใจไม่ออกก็ได้ หรือที่น่ากลัวอย่างก็คือ
ลักษณะเหมือนกับว่า เป็นเรื่องของการที่สับสน
พูดไม่รู้เรื่องนะครับ หูแว่วประสาทหลอนก็ได้